เธอมีอาชีพขับแท็กซี่นะฮะ
ที่จะเรียกใช้บริการผ่านทางแอปพลิเคชัน

หายไปจากบ้านสองวันหลังจากมีลูกค้าเรียก

คือคนร้ายเนี่ย เรียกใช้บริการรถ
คือปกติแล้วเวลาแอปพลิเคชันอย่างนี้ค่ะ
เขาจะมีเหมือนแท็กซี่เหมือนชั้นจอดรถอย่างนี้
เฉพาะผู้หญิงเพื่อให้รู้สึกเออปลอดภัยมากขึ้น

นี่ฮะให้เลือกได้ใช่ไหม
พอเธอออกไปรับผู้โดยสารเนี่ยหายไปจากบ้านสองวันนะครับ
สุดท้ายถูกพบเป็นศพทิ้งไว้ตรงนี้นะฮะ
รถนี่หายไปแล้วนะฮะคนร้ายเอารถไปขายต่อนะครับ
สพชัยพฤกษ์ที่จังหวัดนนทบุรีนะครับตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่าพบศพอยู่ตรงนี้นะฮะ
ที่ซอยวัดท่าเกวียนในพื้นที่ตะบนคลองคอย
อำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
พอเข้าไปดูที่ป่าย่าริมทางเนี่ย
พบว่าผู้ที่เสียชีวิตเป็นผู้หญิงนะครับ
ชื่อนางเกดยุคลอายุห้าสิบปี
สภาพสวมเสื้อแขนสั้นสีขาวกางเกงขาสั้นสีดำ
เชือกที่เป็นลักษณะผ้า
มัดมือ ทั้งสองข้างนะฮะที่ข้อมือนะครับ
แล้วก็โยงมามัดต่อที่ลำคอ
เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าแปดชั่วโมงนะครับ
ก่อนที่จะมีผู้มาเจอศพนะครับ
สำหรับนางเกดยุคลมีอาชีพขับรถให้บริการผ่านแอปพลิเคชันนะฮะ
หายไปตั้งแต่บ่ายสิบสี่มกราคมนะครับก็คือวันเสาร์ที่ผ่านมา
ที่แฟลต์ปลาทองจังหวัดปฐุมธานี
เพื่อไปส่งลูกค้าที่บางบัวทองนะฮะ
จากนั้นพอไปจับพิกัดจากโทรศัพท์มือถือครั้งสุดท้ายเนี่ย
แล้วญาติติดต่อไม่ได้อีกเลย
เลยไปแจ้งความเอาไว้ที่สพบางบัวทองนะฮะ
จนกระทั่งเมื่อคืนนี้มีผู้มาเจอศพ
หลังจากเจอศพของนางเกดยุคล ตำรวจก็สืบสวนต่อ
จนจับตัวคนก่อเหตุได้แบบทันควันเลยนะฮะ
เมื่อวานนี้ที่บ้านพักย่านปฐุมธานีนะครับ

นายวีระนัทภูมินามสกุลคำสุยะ
คนถอดเสื้อกางเกงขาสั้นสีดำเนี่ยฮะ ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออูอายุยี่สิบเอ็ดปีครับทุกผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวมาสอบสวนนะฮะ
ในอู่นี่สารภาพนะครับบอกว่าก่อเหตุจริง

บอกว่าหลังจากที่ทำร้ายร่างกายคนขับรถเขาเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ได้รถมาแล้วก็เอารถไปขายต่อนะฮะ
ขายต่อที่สมุทรสาครเชื่อไหมฮะ
ขายต่อรถเนี่ยราคาแค่สามหมื่นห้า
คุณตีราคาชีวิตเขาสามหมื่นห้าเองนะคะ โอ้โห
แล้วพอได้เงินมาก็โอนไปให้แม่กับแฟน
เพื่อให้แม่กับแฟนเนี่ยเอาไปใช้จ่าย
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของคนก่อเหตุนะครับ
เนื่องจากจากการตรวจสอบข้อมูลการเรียกรถเนี่ยนะฮะ
พบว่ามีผู้หญิงนะครับเป็นคนติดต่อใช้บริการรถแท็กซี่ทางแอปพลิเคชันของผู้ตาย
คาดว่าคนเรียกรถเนี่ยจะเป็นแฟนของในอู๋คนก่อเหตุนั่นแหละ
ซึ่งตำรวจเนี่ยไปนำตัวมาสอบปากคำแล้ว โอ้ยฟังแล้วมันน่ากลัวเหลือเกินคดีนี้
ค่ะ ท่านผู้ชมครับคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะเพื่อไปตามความคืบหน้าคดีนี้ต่อ
นี่คือจุดที่เจอศพเมื่อคืนนะครับเป็นลักษณะป่าย่าข้างทาง
ห่างจากถนนแค่สิบเมตรนะครับมีรถวิ่งผ่านไปมาตลอดเวลานะครับ
กลางวันและกลางคืนแต่กลางคืนนี้จะเปลี่ยว
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าหมู่บ้านสมบัติบุรีนะครับเป็นช่วงที่ผู้ต้องหา
บอกให้รถเนี่ยจอด ตอนที่เรียกรถเข้ามานะครับแล้วก็ยังมี โชเฟอร์เจ้าของรถคือคุณเกตยุคนเนี่ยขับมา
แต่บอกให้เขาจอดตรงนี้อ้างว่ารอคนมาจ่ายเงิน
ซึ่งจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่ารถจอดอยู่ตรงนี้ สองชั่วโมงเลยนะฮะ แล้วมีกล้องวงจรปิดของชาวบ้านในพื้นที่อยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าร้อยเมตร
วันเกิดเหตุนะครับสิบสี่มกราคม สิบสามนาฬิกาหนึ่งนาที แต่เวลาในกล้องเนี่ยมันเร็วกว่าเวลาจริงหนึ่งชั่วโมงแปดนาทีนะฮะ ค่ะ นี่ค่ะมาแล้ว
นี่ฮะ เวลาในกล้องมันจะเป็น สิบสี่ นาฬิกานะครับแต่เวลาจริงคือ สิบสาม นาฬิกา
แต่นี่เป็นในอู๋แล้วนะคนร้ายนะขับรถเก๋งของผู้ตายเข้ามาในซอย
เพื่อเอาศพมาทิ้ง จากนั้นผ่านไปเก้านาทีนะฮะ
แล้วก็ขับไปจอดที่หน้าร้านขายของชำ นี่นะฮะ แล้วในอูนี่ลงมาจากรถนะครับ
นี่ขับมาจอดที่หน้าร้านขายของชำนะฮะร้านค้าแถวนั้น
ผู้ต้องหาในอูลงมาจากรถนี่เดินลงมาแล้วเห็นไหมฮะ
นี่เอาศพเขาไปทิ้งแล้วนะฮะลงมาเพื่อไปซื้อน้ำกับบุหรี่
คือเดินมาซื้อของแบบท่าทางแบบ
ไม่รู้สึกอะไรเลยจริงเหรอคะ เออเห็นไหม โอ้โหนี่ฮะ พอซื้อของเสร็จ ก็ไปขึ้นรถ
เขานั่งอยู่ในรถเนี่ยแล้วจอดอยู่ตรงตรงร้านเนี่ยนะฮะ สองนาทีนะฮะ นี่ย้อน วางขวดน้ำเอาไว้
มาเอาตังค์มาเอาของมาเอาขวดน้ำ
พอเดินไปขึ้นรถเนี่ย จอดอยู่สองนาที
แล้วก็ขับรถออกไป โดยเปิดกระจกรถแล้วขับ สูบบุหรี่ออกไปอย่างสบายใจ
ดูเห็นไหมฮะเปิดกระจกรถอยู่นะฮะแล้วก็สูบบุหรี่

ขับไปมหาชัยสมุทรสาคร เอารถไปขายต่อ ในราคา สามหมื่นห้าพัน บาท ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งนะ
เธอก็ทำมาหากินทำอาชีพของเธอนะ คือเป็นโชเฟอร์ ขับรถ ค่ะ
รับส่งก็ทางแอปพลิเคชันแล้วมีผู้หญิงเรียกใช้บริการลูกค้าผู้หญิง
ใครจะไปคิดว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะฮะ
คือคนที่ซื้อรถรุ่นนี้ซื้อในราคาสามหมื่นห้าคุณจะไม่เอกใจเลยเหรอ
ต้องคิดแหละว่ามันถูกเกินไปไหมเพราะว่าราคาเต็มนี้ก็หลักล้านนะคะ
ใช่แม้ว่ารถจะยี่สิบปีได้แล้วมั้งรถรถรุ่นนี้นะฮะ

แต่สามหมื่นห้าเนี่ยเอกสงค์เอกสารอะไรเจ้าของรถคุณจะตรวจเช็คยังไงเนี่ย

ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลพฤติกรรมของผู้ต้องหานะครับคือในอูนะครับ
ผู้ต้องหาเนี่ยโทรเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน
แต่ระบบเนี่ยส่งรูปคนขับผู้ชายมาให้
ผู้ก่อเหตุก็แจ้งใหม่บอก ขอเป็นโชเฟอร์ผู้หญิง
เพราะต้องมารับส่งแฟนสาว
ผู้ตายเขาก็มาเป็นโชเฟอร์ผู้หญิงนะ
ก็ขับมารถขับรถมารับ ในอู๋เนี่ยที่แฟลต์ปลาทองนะฮะ
ผู้ก่อเหตุนี่ขึ้นรถมาคนเดียวนะครับ
คือตอนแรกก็อ้างว่าต้องมารับส่งแฟนเขาเป็นผู้หญิง
แต่ตอนขึ้นเป็นผู้ชายซึ่งผู้ตายเขาก็ไม่ได้เอกใจ

ขับรถมาถึงหน้าหมู่บ้านสมบัติบุรีนะครับ
ผู้ต้องหาบอกให้คนขับจอดรถริมถนนก่อนนะ
เดี๋ยวจะมีคนเนี่ยเอาเงินมาจ่าย
แต่จังหวะนี้ใช้เชือกเนี่ยรัดคอเขาจนเสียชีวิต
แล้วก็ลงจากรถไปนั่งฝั่งคนขับ
เอ็นเบาะลงแล้วก็ตอนนั้นดึงศพมาไว้ที่เบาะหลัง
แล้วตัวเองก็นั่งอยู่ในรถสองชั่วโมงนะฮะ
คาดว่าช่วงนั้นคงไปจัดการกับศพ
ก่อนที่ตัวเองจะกลับขึ้นไปนั่งเบาะคนขับ

แล้วก็ขับมาก็อย่างที่เห็นนะฮะ
ไปจอดร้านขายของซื้อของขึ้นรถ
แล้วก็ขับไปดูดบุหรี่ไปเอารถไปขายได้เงินมาก็โอนไปให้แฟน
ซึ่งที่บอกว่าโอนไปให้แม่กับแฟนเนี่ยในส่วนของแฟนสาวของเขาเนี่ย
ได้เงินโอนไปสองหมื่นบาทจากรถที่ขายสามหมื่นห้า
ใช่ค่ะซึ่งช่วงเย็นที่ผ่านมาอย่างที่บอกว่าตำรวจจับตัวได้เร็วถูกไหมคะ
ตำรวจนำตัวนายอู๋หรือว่านายวิรณัฐภูมิคนนี้มาสอบปากคำ

พาแฟนสาวมาสอบปากคำด้วยนางสาวปนัดดา
ซึ่งจังหวะที่ออกจากห้องควบคุมผู้ต้องหาเนี่ยนะคะ
คือการสอบปากคำครั้งนี้เนี่ยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีสอบปากคำด้วยตัวเอง
ผู้สื่อข่าวคือรุมเข้าไปเลยนะคืออยากถามเชื่อว่าทุกคนก็อยากรู้เหมือนกันว่า
คุณทำแบบนี้ทำไมคุณฆ่าเขาทำไมแรงจูงใจมันคืออะไร

เขาพูดว่าเขาขอโทษค่ะพูดแค่นี้
ส่วนผู้ต้องหาและแฟนสาวที่โดนสืบสอบสวนเนี่ยนะคะในอู๋เนี่ยเขาอ้าง
เขาก็ยังอ้างเหมือนเดิมว่าเขาลงมือก่อเหตุเพราะว่าวันนั้นเสพยามาเยอะอยากได้เงิน
ก็เลยเอามือถือผู้ตายไปขายจะเอาเงินไปซื้อยาบ้า
แม่ผู้ตายเองค่ะพอรู้ตัวว่าตำรวจคุมตัว
คนก่อเหตุมาสอบปากคำที่นี่คุณแม่มานะคะ
แม่บอกแม่อยากมาดูให้เห็นหน้า
แม่อยากเห็นหน้าคนที่ฆ่าลูกแม่
แม่บอกเลยนะคะว่าหัวอกคนเป็นแม่
ใจมันสลายไปหมดแล้วตั้งแต่รู้ว่าลูกถูกฆ่าอย่างโหดเยี่ยม
เชื่อว่ากฎแห่งกรรมมันมีจริง ใจแม่
สลายไปเลย อืม เขา ปกติคืออืม พอ
พอรู้เนี่ยไปไหนไม่ได้เลย
ค่ะแม่ ร้องไห้อย่างเดียวอะ

แต่เราไม่ทำอะไรโหสิกรรมให้เขาไป
เพราะว่าเขาเดี๋ยวเขาก็รับกรรมเอง
ใช่ไหมคะให้เขารับกรรมไป

ก็จะพวกสมัยนี้อยากรู้ว่าทำไม

แบบมันไม่มีใคร ดูแลไม่ได้เลยเหรอ

ตำรวจคุมตัวทั้งคู่ออกมาอีกครั้งหนึ่ง

เอาจริงรู้เห็นด้วยหรือเปล่า

คุณเป็นนกต่อไปหลอกให้เขาเรียกแอปพลิเคชันนี้
เพื่อให้เป็นคนขับผู้หญิงแล้วก่อเหตุหรือเปล่า
เธอก็ยืนยันนะคะว่าเธอไม่รู้
เรื่องรถเนี่ยแฟนบอกเธอว่าเป็นรถแม่
เงินที่โอนให้มาก็บอกว่าพ่อโอนมาให้

ว่าเขาลงมือคนเดียวแฟนสาวเขาไม่เกี่ยวข้อง
แฟนบอกว่ายังไงคะ
แฟนหลอกว่าเป็นรถแม่ค่ะ อ๋อแฟนบอกว่าเป็นรถแม่เนาะ
เครียดกังวลอะไรไหม แล้วเขาแล้วเขาโอนเงินให้เรา เราใช่ไหมคะ ใช่ไหมลูก เครียดมากค่ะ ระวังระวังบันได
เขาบอกว่าพ่อโอนเงินมาให้เขา

เขาก็โอนให้หนู อ๋อเพราะว่าเราโกรธกันใช่ไหม ระวังบันไดครับระวังบันไดครับ
เราตั้งใจฆ่าเขาไหมครั้งแรกเราขอเงินเขาแล้ว มีอะไรอยากจะพูดไหมตอนนี้ เขาขอร้องขอขอชีวิตของเราอยู่ไม่ใช่เหรอทำไม เราอยากพูดอะไรไหมคะ ข้างยา ข้างยา

เราทำคนเดียวใช่ไหมคะ ครับใช่ครับ

ขอโทษแค่นี้เองเหรอ ขอโทษจริงครับ
โอ้โหแล้วพฤติกรรมต่างของในอู่นี่มันเลือดเย็นมากนะ

โดยเฉพาะช่วงไปซื้อของเสร็จแล้วก็เปิดกระจก
สูบบุหรี่ขับรถออกไปอย่างสบายใจ
แล้วก็เอารถเขาไปขายในราคาสามหมื่นห้า
ลูกสาวคนเดียวของผู้ตายนะคะเธออายุยี่สิบเอ็ดปีเธอบอกว่า
แม่เพิ่งจะมาทำอาชีพขับรถรับส่งลูกค้าผ่านระบบออนไลน์
หารายได้เลี้ยงครอบครัวเนี่ยแค่ประมาณเดือนสองเดือนเองค่ะ

เพราะว่าคุณพ่อป่วยเป็นซึมเศร้า
แม่ก็เลยแบบออกมาหารายได้ช่วยกันดูแล
แล้วทีนี้เขาบอกว่าพ่อติดแม่มากครับ
พอตอนนี้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น
เป็นห่วงสภาพจิตใจพ่อที่สุดเลย
เพราะพ่อป่วยเป็นซึมเศร้าด้วย
ทุกครั้งโดยปกติลูกสาวเล่าแบบนี้นะคะ
แม่เนี่ยจะเลือกรับแต่ผู้โดยสารที่เป็นผู้หญิง
หรือในกรณีถ้ามีผู้โดยสารเป็นผู้ชายเนี่ยก็จะเลือกรับที่มีผู้หญิงร่วมเดินทางด้วย
ลูกสาวเลยบอกว่า สงสัยอะวันนั้นน่ะแม่รับผู้ชายคนเดียวขึ้นรถมาจริง
เพราะโดยปกติวิสัยแม่แม่ไม่ทำแบบนั้น
แล้วเธอก็คาใจด้วยว่า ฆ่าแม่เธอทำไม

แม่เธอเป็นคนจิตใจดีด้วยซ้ำแม่เธอก็ทำงานหาเลี้ยงชีพตามปกติ

คุณแม่หนูแบบเขาก็เหนื่อยมาเยอะอะค่ะเขา
เขาก็พยายามทำทุกอย่างอยู่
เขาก็อยากหาเงินมาช่วยช่วยครอบครัว

ไม่ค่ะเพิ่งเดือนสองเดือนค่ะ
หนูแค่อยากถามเฉยเลยค่ะว่าทำไมทำทำไม
หนูไม่หนูไม่ได้เป็นอะไรเลยไม่ได้โกรธไม่ได้อะไรขนาดนั้นค่ะ

คุณพ่อคือจริงคุณพ่อหนูก็หนักอยู่อะค่ะ
เขาเศร้ามากแบบหนูเป็นห่วงเขาที่สุดในบ้าน
เพราะว่าเขามีแบบอาการซึมเศร้านิดนึงค่ะ
เขาเขาติดคุณแม่มากเขารักคุณแม่มาก

ที่เมื่อกี้พี่อุ๋ยตั้งคำถามไว้ว่าคุณไม่เอกใจเลยจริงเหรอ

เราได้ไปคุยกับคนรับซื้อรถนะคะเขาบอกว่า
ช่วงเย็นวันที่สิบห้ามกราคมคือเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
ก็ติดต่อซื้อรถยนต์จากเพื่อนซึ่งเป็นกลุ่มรับซื้อรถยนต์อีกทีนึงนะ

ก่อนที่จะมีการนัดรับรถยนต์กันที่ปั๊มแห่งหนึ่งย่านเอกชัยบางบอน
ระหว่างรับรถก็มีการตกลงกับทางในอู๋
ให้เอาเอกสารคู่มือรถอะไรมาด้วย
ก็เช็คเอกสารรับรถ
เลขตัวถงตัวถังอะไรก็ตรงกันหมด

คือเลขตัวถังอะไรตรงก็จริงแต่
ชื่อของผู้ครอบครองรถ

มันถูกไงคะ เลยไม่ได้เอะใจ ใช่ไหมแม่

จังหวะที่รับเงินสดจากเธอไปสองหมื่นห้าพันบาทเนี่ย
คือรับแล้วเก็บเข้ากระเป๋าแบบไม่นับเลย

เธอต้องทวงว่าเฮ้ยคุณไม่เอาของออกจากรถเหรอ
ถึงได้วิ่งมาลนลานเอาของออกจากรถ
ซึ่งถามว่าราคาซื้อขายรถเนี่ยนะคะเธอบอกว่ามีการตกลงค่ารถเนี่ยสี่หมื่นบาท
จ่ายเงินสดให้ในอู๋ผู้ต้องหาเนี่ยสองหมื่นห้าพันบาท
แล้วก็โอนให้ในหน้าอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท

มันถูกลงไปอีกนะคะเนี่ย

เพราะปกติเราก็ไม่เคยซื้อรถอย่างนี้
ถามว่าเอกใจไหมแล้วทีนี้พี่ภูเขาบอก
คนนี้คือไว้ใจได้แต่พอไปถึงอะ
ตุ๊กก็ตรวจสอบอีกทีนึงละกันอะไรอย่างนี้
คือตุ๊กก็ตรวจสอบแต่รถอะค่ะว่าทุกอย่างตรงคัสซีตรง
ตุ๊กก็ คือมันไม่ใช่รถสวมอะไม่ได้สวมมา
แต่ว่าทีนี้พอเปิดรถทีนี้พอจ่ายเงินเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้
ตุ๊กเปิดท้ายรถดูมันก็มีของอยู่ในรถเต็มเลย

ว่าแบบ เอ้ยพี่ไม่เอาของลงเหรออะไรอย่างนี้

เขาบอกอ้าวลืมลืมเขาก็ขนของลงไปอะไรอย่างนี้

บอกว่าเฮ้ยแบบ รถมันแปลกว่ะอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
รถมันแปลกคือแบบมันเหมือนไม่ใช่เจ้าของอะ

พอดูจากสภาพดูจากหน้าตาเราไม่ได้ไปว่าเขานะ

พอมาตอนเช้าถึงเพิ่งรู้

ต่อให้ยังไม่เสร็จสับเรียบร้อยในวันนั้นก็ต้องมี
โอนลอยโอนใบอะไรโอ้โหบัตรประชาชนกี่ใบ

คือถ้าสมมุติว่าเป็นการซื้อขายแบบบุคคลจริงไม่ได้มีแบบ หน่วยงาน
หรืออะไรมาเกี่ยวข้องแล้วถ้าแบบเออแล้วถ้าซื้อ
เป็นการซื้อรถมือสองครั้งแรกก็อาจจะไม่รู้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจ
อันนี้หมายถึงคนซื้อสิ หมายถึงคนรับซื้อ
คนซื้อสิใช่ไหมเพราะว่าแม่ อาจจะไม่รู้ว่ามันต้องมันต้องมีอะไรยุ่งยาก
หรือมันก็แค่เหมือนซื้อของแบบจ่ายเงินเอาของจบเลยอะไรแบบนี้
โอ้โหไม่ได้ผมว่าไม่ได้คนคนที่จะซื้อรถต่อจากคนอื่นเนี่ย
อย่างน้อยผมซื้อรถต่อจากคุณอรัชพรเนี่ย เอาเงินให้คุณอรัชพรแล้วผมเอารถไปเลยเหรอ ค่ะ
ผมจะไปยื่นจดทะเบียนใหม่ยังไงกรมการขนส่งทางบกอะไร

ทีนี้คำถามที่ว่า

ตั้งแต่เรียกแอปพลิเคชัน

เพราะเราไม่เห็นหน้าเห็นตาไม่ได้ยินเสียงใช่ไหม
ถ้าเกิดเป็นข้อความอย่างเดียวว่าเอาผู้หญิงนะ
เป็นผู้หญิงเพราะว่าจะต้องมาส่งผู้หญิงแต่ ที่นั่งรถไปด้วยเนี่ย
เอาละกล้องวงจรปิดก็เห็นในอู๋ลงรถขึ้นรถคนเดียวเนี่ยมีคนอื่นอีกไหม
ของแฟนสาวของในอู่นะฮะ เจอความเคลื่อนไหวแบบนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
คือหลังจากที่ในอู๋ก่อเหตุเนี่ยบ่ายวันเสาร์นะสิบสี่มกราคม
ไปขายรถนี่คือช่วงเย็นเย็นวันอาทิตย์สิบห้ามกราคมใช่ไหม
หลังจากก่อเหตุเสร็จไปร้านขายของซื้อของอะไรเสร็จ
ขึ้นไปเปิดกระจกสูบบุหรี่ออกไปเนี่ย ขับรถไปรับแฟนก่อน
นี่ไงเออนั่งอยู่ข้างกัน ค่ะ ช่วงเย็นวันเสาร์ อ่า
ก่อนจะไปขายรถวันอาทิตย์ ขับรถช่วงเย็นวันเสาร์ ค่ะ
แฟนสาวในโพสต์สตอรี่นั่งรถของนายอู๋แฟนนุ่ม อ่า อืม
แฟนขับรถมารับ แต่แฟนสาวอ้างว่าแฟนหนุ่มบอกว่าเป็นรถของแม่ใช่ไหม
เธอบอกก็เธอก็เขาบอกรถแม่ ก็มารับเธอนี่ฮะ
แล้วในคืนวันนั้นนะครับนั่นแหละที่ในอู๋อยู่กับแฟนเนี่ย
นายอู๋ก็ติดต่อเพื่อจะขายรถผ่านในหน้า
ไม่รู้ยังไงนะสามรายแรกไม่ซื้อหรืออะไรยังไง
เอาเป็นว่า รายที่สี่เนี่ยคือผู้หญิงเนี่ยเขารับซื้อ
แล้วนัดรับรถกันที่ปั๊มย่านเอกชัยบางบอนในวันรุ่งขึ้น
ก็คือวันอาทิตย์สิบห้ามกราคม
นี่ฮะ อ่านี่ที่ตำรวจเข้าไปได้เอกสงค์เอกสารมานะครับ
มกราคมในอู๋ผู้ต้องหาขับรถของผู้ตาย
ไปกับแฟนนี่แหละไปปั๊มแถวเอกชัยบางบอน
แฟนสาวของนายอู๋ก็โพสต์ลงสตอรี่อีกครั้งหนึ่ง
นั่งทานอาหารอยู่ในปั๊ม
ระหว่างนั้นในอู๋ก็ไปทำการขายรถ แล้วก็รับเงินสดมาสองหมื่นห้า ค่ะ
รถที่ขายนี่คือขายสี่หมื่นแต่อีกหมื่นห้าเขาโอนให้ในหน้า ใช่ค่ะ
หลังจากนั้นในอูก็เอาเงินสองหมื่นห้าเนี่ย ไปที่ร้านสะดวกซื้อ
เพื่อฝากให้เขาเนี่ยโอนเงินเข้าบัญชีตัวเอง
แล้วก็โอนต่อให้แฟนสาวอีกทอดนึง โดยบอกแฟนว่านี่พ่อโอนมาให้
เงินนี้เนี่ยขอฝากเอาไว้กับเธอก่อนนะอืมอ่านี่นะฮะ
แฟนสาวก็โพสต์สตอรี่อีกนะ พร้อมกับแคปชั่น
รับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นนะคะ ไม่รู้เขาโกรธหรืองอนอะไรกันนั่นแหละ อุ้ย
แต่เอาเป็นว่าแม่แฟนนุ่มโอนเงินให้ นี่นะฮะ
ไม่รู้ว่าโอนเท่าไหร่อย่างไรนะแต่ว่าแฟนสาวเนี่ยได้ห้า
เขาบอกเขาโอนให้แม่เขาด้วยใช่ไหม แต่จะอะไรยังไงก็แล้วแต่ ค่ะ

พลโนตรีภัยศาลวงวัชระมงคลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนนทบุรีนะครับ
แล้วก็รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
เปิดเผยว่าคดีนี้พยานหลักฐานพยานบุคคลค่อนข้างครบถ้วน
ในการดำเนินคดีแล้วก็เอาผิดกับผู้ต้องหา
ส่วนรายละเอียดพฤติกรรมต่างการก่อเหตุต่างเดี๋ยวต้องสอบสวนอย่างละเอียดเพิ่มเติม
เพื่อจะดูว่ามีผู้ก่อเหตุกี่คนมีคนอื่นหรือไม่
เบื้องต้นตัวในอู๋ผู้ต้องหาถูกแจ้งข้อหาฆ่าชิงทรัพย์ ปิดบังอำพรางซ่อนเร้นเพื่อให้ตนพ้นผิด
ส่วนแฟนสาวในอู่ถูกแจ้งข้อหารับของโจรก็คือเรื่องของเงิน
คนรับซื้อรถยนต์เดี๋ยวต้องสอบปากคำอย่างละเอียดเพิ่มเติม
ถ้าพบความผิดก็ต้องแจ้งข้อหากันต่อไป

ต้องขยายผลต่อเพิ่มเติมนะครับ